เพราะเราคือลูกของพ่อ เราก็รักในหลวงมาก ถ้าเป็นกษัตริย์ที่เสียส
และยิ่งใหญ่มากครับ ก็เสียใจ เสียใจมาก ไม่รู้จะพูดยังไงดีว่าเราเสียอะไรไปที่แบบ มันมันยิ่งใหญ่ที่สุดเลยค่ะ มัน ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ แล้วเราก็พยายามทำดีที่สุดแล้วก็สอนลูกสอนหลานให้ทำดีที่สุดค่ะ
เพื่อตอบแทนบุญคุณที่ พระองค์ท่านทำไว้ให้กับ ประชาชนของท่านทุกๆคนค่ะ
เพราะเราคือลูกของพ่อ
รายการที่จะถ่ายทอดความรู้สึก ความทรงจำ
ที่ลูกประชาชนชาวไทยมีต่อพ่อของแผ่นดิน
เพื่อรักษาชนของลูกพ่อ
เพราะเรามีพ่อหลวงเป็นที่สุดในดวงใจเหมือนกัน

ต้องบอกว่าด้วยอายุของ ของคุณแม่เนี่ย ก็ สี่สิบแปด ปีแล้วเกิดมาในแผ่นดินท่านในช่วงเวลาตั้งแต่ตอนที่ท่านเนี่ยยังมีพระราช กำลังแข็งแรงข่าวในพระราชกรณียกิจหรืออะไรต่างๆที่มีข่าวในหนังสือพิมพ์ก็จะสัมผัสพระองค์ท่านนะนะ
ทุกวันหลังข่าวเนี่ยค่ะเขาจะมีคำสอนของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยแทรกมาทุกวันเลยนะอย่างเช่นว่าสังคมเลวเพราะคนดีท้อถอยความซื่อสัตย์เป็นคุณสมบัติของคนคนดีความกตัญญูอะไรต่างๆแต่ละหัวข้ออะไรเงี้ยตอนเด็กๆเราฟังเราก็จะซาบซึ้งมากแต่ก็รู้ว่าเป็นอะไรที่เป็นเรื่องดีๆอะไรเงี้ยแต่เรื่องของพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านเนี่ยไม่รู้ทำไมมันถึงได้ มันถึงได้สัมผัสใจเรามากเป็นมาตั้งแต่เด็กๆถ้ามีพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จ
พระเจ้าอยู่หัวเราจะหยุดดู เราก็รู้สึกว่าพระมหากษัตริย์ของเราเป็นแบบนี้นะไม่ได้เหมือนกับพระมหากษัตริย์ที่อื่นหรือพระมหากษัตริย์ที่เราเข้าใจเราก็ไม่เคยคิดเทียบเคียงด้วยนะเพราะว่าเรารู้สึกว่าเป็นปกติเหมือนเรามีพ่อที่มีลักษณะนิสัยแบบนี้แม่เราลักษณะนิสัยนี้เราก็รู้สึกว่าไม่ประหลาดจนจน

ห้า เคยแค่อ่านเคยแค่ฟัง วันหนึ่งเนี่ยแผ่นดินนี้ แผ่นดินของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่
รัชกาลที่เก้าเราได้เจอกับตัวทุกๆคน คนที่ซาบซึ้งใน ในพระราชกรณียกิจของพระองค์เนี่ย หรือสิ่งที่เป็นพระองค์ท่านเนี่ย ต้องสัมผัสมันเหมือนโดนกระชากหัวใจ
สอนเราก็คือตอนที่สมเด็จย่าเสด็จสวรรคตน่ะท่านก็สอนให้คนไทย

กันทั้งนั้นทุกคนแสดงออกต่างกันไป

ก็อยากให้ยึดคำสอนของท่านตั้งสติให้ได้

อะไรที่มันเป็นแบบเป็นเรื่องวุ่นวาย
ออกมาปกครองตัวเองให้ใจเนี่ยมีคุณธรรม
เราก็สามารถเป็นผู้ปกครอง
คลองหัวใจเล็กๆของเราเนี่ยให้ดี
ดูตัวอย่างพระองค์ท่านแล้วมาปกครองหัวใจเรา
ให้เป็นใจที่มีคุณธรรมให้เป็นใจที่สูง
ส่ง

พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ
รู้ว่าเรารักในหลวงและหัวใจดวงเดียวกันนะ

แม่เราสามารถจะทำหนังสือถึงสำนักพระราชวัง
แล้วก็ถวายเงินให้กับพ่อเราได้นะ
ตอนนั้นคุณแม่ก็เสียคุณพ่อไปเมื่อประมาณปีห้าเจ็ด

เราก็เลยตัดสินใจว่า
เราเราไม่ต้องเลี้ยงพ่อเราแล้วนี่พ่อจริงเรามีเรามีรายได้
แล้วก็ถวายพ่อพ่อหลวงเรา
ก็เลยมาประจวบเหมาะกันเราก็เลยตัดสินใจว่าเหมือนเราก็ทำงานแล้ว
แล้วก็เราก็เอาความเพียรที่พ่อสอนได้มาเป็นเงินเป็นงานถวายคืนไป
เพราะว่ารู้ว่าท่านมีโครงการนี้ไปช่วย
เงินเล็กของเราเนี่ยช่วยคนได้อีกตั้งเยอะ
ถ้ายิ่งผ่านมือท่านก็มีประโยชน์กับคนเยอะกว่าผ่านมือเรา

แล้วก็ไม่เคยได้รับจดหมายจากพระองค์ท่านอะไรอย่างนี้
แต่ว่าถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นจากลายพระหาดพระองค์ท่าน
แต่ก็มันก็เป็นความชื่นใจค่ะ

เรา ก็ตอบแทนท่านจากตัวเราด้วยแล้วก็ตรงนี้ด้วยอะไร
ทำอะไรได้เราก็ทำคิดอย่างนี้

เราก็ได้อาศัยบุญบารมีของท่าน
ให้ท่านบารมีของท่านไปช่วยคน
เมื่อเราทำความดีแล้วเราต้องเป็นความดีที่มีสติ

เราจะย่อท้อเราก็ต้องมีความเพียน
ก็อย่างเรื่องของพระมหาชนกอย่างที่ที่พี่ห้อยเหรียญอยู่เนี่ย
อันนี้เป็นเหรียญที่พี่เช่ามาตั้งแต่ประมาณน่าจะ ยี่สิบปีที่แล้ว
ตอนนั้นพี่ก็ยังเป็นพนักงานทำงานประจำอยู่
ก็มีเหรียญพระมหาชนกออกมาเป็นเซตใหญ่จะมี
องค์ทององค์เงินแล้วเป็นนาคก็ผ่อนเอา
ตอนนั้นก็ไม่มีเงินตอนนั้นราคาเซ็ตหนึ่งหมื่นห้า
แต่ก็กัดฟันตอนนั้นเงินพันห้าก็มีราคามีค่าเนอะ
เราก็ทำเพราะเรารู้สึกว่านี่แหละเป็นกำลังใจที่เราจะแบบว่า
มีแล้วเราก็ต้องมีความเพียรนะ
เพียนนี่ไม่ได้แบบเพียนแค่แบบทำอะไรมุทะลุทำทำทำทำไปอย่างเดียว
เพียรทั้งการงานเพียรทำความดี
ความเพียรที่พระมหาชนกบอกเนี่ย มันไม่ใช่แค่ทำได้เราจะต้องทำ
แต่เมื่อเราหมดแรงจะทำแล้วเรายังก็ต้องทำต่ออีก

ตรงนี้แหละที่เหนือไปกว่านั้นก็คือความเพียรที่เหนือความเพียร
เพราะฉะนั้นตรงนี้สิ่งที่พระองค์ท่านให้แนวคิดอะไรต่างไว้เป็นหลักคำสอน
ที่มันทำให้เราทุกคนมีพลังชีวิตขึ้นมา
แล้วพลังนี้มันจะมันจะช่วยอะไรหลายอย่างทั้งชีวิตตัวเรา
พี่บอกว่าชีวิตพี่เจริญมาได้เพราะหลักใจต่างเหล่านี้
ดิฉันดารณีนุชประสุตนาวินรักในหลวงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้า
เพราะในชีวิตนี้
ไม่ว่าชีวิตไหนไม่เคยเห็นไม่เคยพบ
พระราชาที่ประกอบไปด้วยทศพิษราชธรรม
และที่เรารักพระองค์ท่านเพราะเรารู้สึกว่าเราคือ
ค่าแผ่นดินที่มีบุญล้นพ้นเหลือเกิน

เรารู้ว่าคุณค่าที่สูงสุดในชีวิตของเราคือ
ความดีงามของพระองค์ท่านน่ะเป็นกำลังใจให้กับให้กับการใช้ชีวิตของเรา ช่วยกันทำความดี ให้พ่อได้สุขใจ ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปอย่าง